แต่เขาบอกเป็นภัยจากผู้มีอิทธิพลหรือเปล่า

คือปกติแล้วเนี่ยเวลาทำประมงอะค่ะ
เขาจะมีอุปกรณ์บางชนิดที่กฎหมายห้าม

เพราะว่ามันอาจจะส่งผลให้เกิดเกี่ยวกับระบบนิเวศ

แต่ปรากฏว่ากลุ่มชาวประมงกลุ่มนี้
เพื่อจะเอาเรือคืนค่ะ
นี่คือที่นครศรีธรรมราชนะคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่เหมือนอยู่ภาพยนตร์เลยนะ
กลุ่มชาวประมงเขาลักลอบติดตั้งอุปกรณ์ดักจับสัตว์น้ำผิดกฎหมายค่ะ
มากันเจ็ดลำไล่กดดันเจ้าหน้าที่นะ
นี่ไล่กดดันเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและปราบรามประมงทะเลปากพนังค่ะ
เพื่อจะแย่งเรือประมงและของกลางคืน
ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ไล่คนทำผิดกฎหมายนะ
คนทำผิดกฎหมายไล่เจ้าหน้าที่ค่ะ

แต่เอาของกลางคือเรือกับรอบไอ้โง่เป็นรอบดักปลาที่ผิดกฎหมายค่ะ
เจ้าหน้าที่ตอนแรกใช้วิธีการเจรจาบอกว่าออกไปก่อน
ชาวประมงบอกไม่ต้องคืนเรือและของกลางให้เขา เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวคืนให้แต่ต้องเป็นไปตามกระบวนการ
คนใช้ลักษณะเหมือนผ้าโพกหัวปิดบังใบหน้า ครับ ลักษณะเหมือนจะทำร้ายเจ้าหน้าที่แล้วก็เอามีดเนี่ยทำ
จะตัดเชือกแย่งชิงของกลางด้วย

เราส่งคุณเนติชาวนักข่าวไปตรวจสอบเลยค่ะ
ได้ไปคุยกับนายพรศักดิ์ศักธานี

ก็เจอการกระทำผิดจริงจริงคือมีการใช้รอบไอ้โง่จริงจริงอืม
จับผู้ต้องหาได้หนึ่งรายแต่ผู้ต้องหาพอเห็นเจ้าหน้าที่ปุ๊บ
กระโดดลงน้ำแล้วไหว้วิ่งหนีขึ้นฝั่งไปเลย
ก็เลยยึดเรือเอาไว้ยึดของกลางก็คือลอบไอ้โง่เอาไว้นะคะ
คือว่ายน้ำหนีขึ้นฝั่งไปคิดว่าคงจะจบไปแล้ว
ใช่เจ้าหน้าที่ก็เตรียมจะลากเรือกลับไปเป็นของกลางอะกับรอบไอ้โง่อะ

และนี่ไงมาเจ็ดลำเลยมาเต็มเลยนะคะ

ก็เลยต้องมีการประสานตำรวจน้ำปากพนัง
มาช่วยควบคุมสถานการณ์นะคะ ครับ

เกือบได้งบประมาณน้อยมากครับตอนนี้

ค่าน้ำมันก็ไม่ค่อยพอตั้งแต่เดือนตุลามาเนี่ย
เราจับจับไปแล้ว สิบเอ็ด คดี

ชาวบ้านในชุมชนประมงพื้นบ้านแหลมตะลุมพุกนะคะ

จริงเนี่ยมันมีประเด็นเรื่องของกลุ่มผู้มีอิทธิพลของกลุ่มคนทำประมงผิดกฎหมาย
ตอนนี้สัตว์ทะเลลดลงหลายชนิดนะเขาบอก
ปกติแล้วรายได้เขาเนี่ยถ้าเขาลงทุนประมาณสี่ร้อยบาท
เขาจะได้กำไรกลับมาประมาณหลายพันบาท
แต่ตอนนี้จับสัตว์ทะเลได้น้อยมาก
กำไรที่ได้ไม่ถึง หนึ่งพัน บาทเลย

เคยถูกกลุ่มผู้ทำประมงผิดกฎหมายข่มขู่ด้วยเรื่องการออกหาสัตว์ทะเล ได้ไม่ไม่ไม่ถึงห้าร้อย ไม่ถึงห้าร้อยพอลดมากเลย ไม่ถึงห้าร้อยเลย แล้วแบบนี้ในครอบครัวอยู่กินกันเพื่อครับนะ ก็เนี่ยห้ากินมาผ่านนั้นยามไม่แล้วก็คือกับหยิบยืมของคนอื่นมาแล้วพอยามได้แล้วก็ไปเปลืองเขา
นี่คือชาวบ้านที่เขาทำประมงถูกกฎหมายนะฮะ

จะเอาของกลางคืนจากเจ้าหน้าที่อะ ว่าพวกนั้น ทำให้ชาวประมงพื้นบ้านที่เขาทำแบบถูกกฎหมายเนี่ยเขาเดือดร้อนหมดเลย อ่ามา ขู่เขา เดือดร้อนจับสัตว์น้ำได้น้อยลงเพราะเขาใช้ลอบผิดกฎหมายไงคะแล้วก็ มันใช้แบบ พอเครื่องมือที่มันเป็นเครื่องมือที่แบบโอ้มันกวาดจับหมดเลยอะ ใช่แล้วคือตารางเหมือนตารางมันเล็กอะไรอย่างเงี้ย มันก็คือไม่สามารถที่จะ ครับ
แบบพวกปลาเล็กปลาน้อยก็ไม่ได้หลุดรอดออกไปโตเลยนะคะ เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสภ.ปากพนังเนี่ย
อยู่ระหว่างหาตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดี
ส่วนวันนี้กลุ่มชาวบ้านได้รับเบาะแสด้วยว่า

เตรียมที่จะวางเครื่องมืออีกครั้งหนึ่งในพื้นที่บ้านปากพระยาในตำบลท่าซักอำเภอเมือง
เลยเดี๋ยวจะให้ประสานเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบอีก

ก็โอ้โหเจ้าหน้าที่ไปจับเนี่ยเอาเรือเจ็ดลำมาไล่ขนาดนี้อะค่ะกลัวไหมอะ
คือชุดนี้ก็คือชุดป้องกันและปราบรามประมงทะเลปากพนัง

สุดท้ายต้องแจ้งตำรวจน้ำให้มาช่วย

วันนี้ชาวประมงพื้นบ้านที่เขาทำอย่างถูกกฎหมายเขาบอก

นี่ดูสิฮะ นี่บอกให้ถ่ายรูปด้วยเห็นไหม

Right.

ออกไป
ออกไป
เลย ยิงเลย
พี่ยิงมันพี่ก็ยิง ไม่ไม่

ตัดเชือกปล่อย ปล่อย หยุดเอาไป

เกือบเกือบเกือบเกือบเกือบเกือบโล เอายิงเลยยิงเลยยิงกระบือนั่น เอาจ้ะ
นี่ค่ะจังหวะเมื่อกี้นี้ที่ดีบอกถอย

คือขับเรือมาแล้วขนาดเลย

แต่เรื่องจริงนะคะเนี่ย คือที่เขามามาตรวจมาจับแล้วก็ยึดของกลางเนี่ย
ก็รู้อยู่แล้วว่าคือเจ้าหน้าที่ จะเป็นหน่วยไหนก็แล้วแต่ ค่ะ เออ
แต่พวกนี้ก็ ไม่กลัวเลย แล้วบอกคืนนี้จะเอาอีก
ปากพญาอำเภอเมือง ชาวประมงพื้นบ้านที่ทำถูกกฎหมายบอกคืนนี้พวกนี้จะเอาอีกนะ อ๋อ